ท่านผู้ชมครับดูคดียาเสพติดหน่อยนะฮะ
แม่ จี พี เอส เนี่ยพาเข้าด่านเลย
นะครับด่านบ้านกกอกที่มุกดาหารด้วยนะครับ
ก่อนถึงบ้านของลุงพลของน้องชมพู่นะฮะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองครับมีผู้ชายสองคนขับรถคันนี้ครับ
แล้วท้ายรถนี่โอ้โหยาบ้าสี่แสนสองหมื่นเมตร ค่ะ
ซ์อีกสองกิโลกรัมนะครับไปเจอด่านเฉพาะกิจทางเข้าบ้านกกอกนะฮะ
มุกดาหารนะครับเป็นจุดตั้งด่านเฉพาะกิจของกอรมนกับป่าไม้ฝ่ายปกครองด้วยนะครับ
ยับยั้งการลักลอบขนไม้ในพื้นที่นะรถคันนี้ขับเข้ามานะ
เบาะด้านข้างเนี่ยนะฮะ ตรงที่นั่งเบาะด้านหลังเนี่ยเจ้าหน้าที่ให้เปิดท้ายรถดูนะครับ
แล้วก็พบว่ามันมีความผิดปกติคือกระสอบปุ๋ยเนี่ยมันคลุมอยู่อย่างมิดชิด
ก็ตรวจสอบดูเปิดดูเจอยาบ้าหนึ่งกระสอบซุกซ่อนอยู่นะครับ
แล้วก็มียาไอซ์ด้วยนะฮะนำตัวไปสอบปากคำที่สพเต่างอย
เปิดถุงกระสอบตรวจนับพบยาบ้าสี่แสนสองหมื่นเมตร
มียาไอซ์ในถุงชาอีกสองถุงน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัม

ผู้ต้องหาให้การภาคเศษนะคะบอกว่าไม่รู้ว่าถุงกระสอบเนี่ย

อยู่ดีมีคนรู้จักโทรมาบอกว่าเนี่ยมีงานง่ายให้ทำทำไหม
แค่ขับรถไปรับของที่มุกดาหารแล้วเอาของไปส่งที่ร้อยเอ็ด
แต่ไม่ได้บอกว่าของคืออะไรเขาอ้างแบบนี้นะ

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเอามาส่งให้อ้างว่าทำครั้งแรก
เขาแจ้งพิกัดผมมาว่าให้ไปแค่โพชัย
ซึ่งโพชัยผมก็ยังไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องมาทางนี้
ตำรวจก็แจ้งข้อหาครอบครองยาบ้าเพื่อจำหน่ายนะคะแล้วก็ต้องขยายผลผู้ร่วมขบวนการด้วยนะคะ
คือถ้าเป็นเรื่องจริงตามที่สองคนนี้พูดนี่เป็นรถเรือนราคาแพงนะฮะ ค่ะ
คือฝากของเขานี่ไม่เปิดดูเลยว่าคืออะไรนี่อันตรายมากนะ
แต่ตำรวจก็น่าจะยังไม่แบบเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องขยายผลเพิ่มเติมว่าการให้การของสองคนนี้มันเท็จจริงยังไงนะคะ